เอาใจช่วยกันหน่อยครับนะน้องดันไนเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปี
หายออกไปในป่ายูคาไปดักหนูแล้วหายไปเลย
จนตอนนี้ยังหาไม่เจอตั้งแต่เมื่อวาน
คุณผู้ชมก็วันนี้เขาปฏิบัติการในการค้นหากันต่อนะฮะ
น้องคนนี้นะคือพ่อเขาเป็นแรงงานต่างด้าวที่เอามาทำงานด้วย
แล้วหนีกลับประเทศไปโดยที่ไม่เอาลูกกลับไปด้วย

คือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินบุรีครับ
ล่าสุดต้องใช้โดรนตรวจจับความร้อนบินมุมสูงที่ป่ายุคาลิตัสนะครับ
ในพื้นที่บ้านหนองนานในตำบลบ้านนาอำเภอกบินบุรี
เพราะว่ามีคนแจ้งว่าเยาวชนอายุสิบห้าปีชื่อว่าน้องดันในเนี่ยหายไปในพื้นที่นี้
เพื่อเข้าไปดักหนูนะฮะแล้วก็หายไปเลย
ทีนี้พ่อบุญธรรมของน้องดันัยชื่อว่าคุณสมบัติบอกว่า
ด้านในเนี่ยเป็นลูกของแรงงานกัมพูชาที่เขาพามา มากรีดยางที่สวน
แล้วพ่อแม่เนี่ยหนีกลับไปไม่เอาลูกกลับไปด้วย
ตอนนั้นน่ะดันนายยังเล็กอยู่มันหลายปีแล้ว
ทำไงสงสารก็อุปการะเป็นลูกบุญธรรมแล้วกัน
เป็นลูกเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
เมื่อวานครับนะฮะเมื่อวานก่อนคือวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ด
ดันนายบอกว่าเดี๋ยวผมออกไปเลี้ยงควายไปปักเบ็ดหาปลานะไปดักหนูด้วย
จนเย็นของเมื่อวานนี้คือวันเสาร์ที่ยี่สิบสองไม่กลับมาบ้าน
หายไปคืนหนึ่งเลยทำยังไงดีออกตามหาก็ไม่เจอก็ต้องไปแจ้งกู้ภัยหายไปหนึ่งคืนแล้ว
ขณะที่เพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อว่าคุณมนตรีบอกว่า
ผมเห็นน้องเนี่ยเดินถือกรงดักหนูผ่านหน้าบ้าน
ตอนนั้นผมนั่งอยู่หน้าบ้านก็ถามจะไปไหนล่ะ
เขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมจะไปดักหนูในป่ายูคาแล้วก็หายไปเลย
ไม่กลับบ้านเลยจนถึงตอนนี้คุณผู้ชม
การค้นหาล่าสุดยังคงใช้โดรนในการบินค้นหาตรวจจับความร้อนอยู่นะครับ
แล้วก็เดินเท้าด้วยซึ่งก็เดินกันอยู่แต่ก็ยังไม่พบเมื่อวานยุติไปเพราะฝนตก
วันนี้นะเดี๋ยวออกค้นหาอีกรอบหนึ่งก็หวังใจว่าน้องดานัยยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ยังปลอดภัยอาจจะเข้าป่าแล้วหลงป่าหรือเปล่า

นะครับยังไงขอให้เจอในวันนี้แล้วกันนะครับ